ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะนะครับคุณชิสานะครับและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับแหมหายไปนานเลยหน้าหนาวแบบนี้กำลังหนาวแล้วคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมห่มผ้านะที่บอกแบบนี้
ไม่ได้เป็นห่วงนะครับแต่ว่าอยากเป็นแฟนนะครับ

เจอคำแบบนี้ไม่ได้หัวใจมันระถวย
งั้นก็ส่งข้อความมาพูดคุยกัน
และที่สำคัญวันนี้อยากให้ร่วมสนุก

วันนี้วันนี้ไม่ได้ให้คุณผู้ชมส่งมาเปล่าปลี้
เราจะมีของรางวัลมอบให้กับคุณผู้ชมด้วย

ของรางวัลก็คือบัตรชมภาพยนตร์เรื่องทิศน้อย
วันนี้เราแจกหนึ่งคนสองใบเลยนะ

ส่วนจะถามว่าอะไรนั้นให้คุณผู้ชมติดตามรายการเราให้ดี

ติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

บอกใบ้ให้สุดเลยว่าต้องติดตามให้ได้ในช่วงสะบัดรอบกรุง

บอกเลยว่าถ้าใครทราบคำตอบแล้วค่ะ

เราจะได้ติดต่อกลับไปอย่างถูกต้องนะคะ
แจกแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
ย้ำนะคะว่าหนึ่งคนได้ตัวหนังไปสองใบ

คุณผู้ชมไปดูนิดนึง

สนุกครบรสมีมากมายหลายรสชาติ
ถ้าเจอพี่เท่งก็รู้แล้วมันต้องมีความตลกถูกไหม

แล้วนางเอกสุดฮิตนะฮะ

กับคุณอนันดามาประกบกันขนาดนี้

ดูตัวอย่างหนังไปเพลินย้ำคำถามอีกสักที

ถามไปว่าข้าวต้มโอทีอยู่ย่านไหนในกรทม
ติดตามหาคำตอบในช่วงสะบัดรอบกรุงนะครับ
ใครที่ตอบเร็วที่สุดและถูกต้องที่สุดและที่สำคัญแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาทำให้ถูกต้องตามนี้ ได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีนะครับ ใช่ ใช่ครับคุณผู้ชมมาเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการบ้างเห็นเขาบอกว่าเขามี
ทรงผมแต่ตามโรงเรียนนะฮะบางโรงเรียนเขาก็ไม่ยกเลิก

ใช่ครับก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร

นี่ครับคุณผู้ชมครับข่าวดีของน้องนักเรียนเลยนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ
เขาได้ลงนามยกเลิกระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ
ว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
โดยจากนี้นะฮะกฎระเบียบเกี่ยวกับทรงผมเนี่ย
ก็จะเป็นเรื่องของแต่ละสถานศึกษานะครับ
ให้ไปออกระเบียบข้อบังคับกันเองนะฮะ
เพื่อความเรียบร้อยและความเหมาะสมของแต่ละโรงเรียน
แต่พอประกาศแบบนี้ออกมาในโลกโซเชียล
เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับเรื่องนี้
ส่วนใหญ่เขามองว่าการให้อำนาจแต่ละสถานศึกษา
มันก็จะวนไปแบบหลูบเดิมหรือเปล่า

แต่ปลายสายเขาก็ไม่ได้ยกเลิกมันก็เท่าแบบฟาวนะครับ
สรุปแล้วนักเรียนก็ต้องไว้หัวเกียรเหมือนเดิมหรือเปล่า
อันนี้ฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาก็สงสัยกันนะฮะ
ว่าจริงแล้วระเบียบเนี่ยมันอยากให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ผมว่าเข้าใจได้นะที่หลายคนพอได้ดูข่าวนี้
แล้วจะเกิดความสงสัยแต่อย่างนี้ละกัน
เราเนี่ยอาจจะต้องรอให้ผลมันออกมาก่อนไง

แต่ละโรงเรียนเขาจะไปปรับใช้ยังไงถูกไหม

เรายังไม่รู้เนี่ยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงถูกป่ะ
จริงแต่ละโรงเรียนเขาก็จะมีมาตรการ
มีกฎมีนโยบายมีระเบียบต่างกันไป

ว่าแต่ละโรงเรียนเขาจะนำนโยบายนี้

อย่าเพิ่งไปแตกตื่นตกใจ

แต่เรื่องของทรงผมก็เป็นที่ถกเถียงกันมายาวนาน
บางคนก็มองว่าทรงผมไม่เห็นเกี่ยวกับการเรียนเลย
คือเขามองว่าเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
บางคนก็มองว่าบางทีเด็กไว้ผมยาว
จะทำให้เสียโฟกัสกับการเรียนมัวแต่รักสวยรักงามอยู่ไง

ก็แล้วแต่ผู้บริหารจะพิจารณานะคะ
ส่วนเรื่องของการทำโทษนักเรียนเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นมายาวนาน

แต่ข่าวนี้น่าจะได้ดูกันมาตั้งแต่เช้าแล้ว

ผู้คุมหอพักลงโทษนักเรียน
ด้วยการให้ลุกนั่งสามร้อยครั้ง
จนน้องเนี่ยไตวายอะค่ะปัสสาวะไม่ได้แล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเรื่องนี้เป็นยังไง
ไปดูกันหน่อยค่ะ อะใครที่ได้ยินข่าวนี้แล้ว ตกใจสิว่าเอ๊ะลูกนั่งเนี่ยมันทำ ก็ตกอกตกใจนะ
ให้เป็นไตวายตับวายได้เลยเหรอ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเพจอยากดัง ครับ
เป็นเด็กชายอยู่ชั้นปสามโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอรือสอ
จังหวัดนราธิวาสนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะได้รับบาดเจ็บจากการถูกลงโทษให้ลุกนั่งสามร้อยครั้ง
หนักถึงขั้นว่าน้องเนี่ยเดินไม่ได้ตับไตทำงานไม่เป็นปกติ
ปัสสาวะไม่ออกนะคะส่วนคนที่ลงโทษน้องเนี่ย
ก็เป็นผู้คุมหอพักชายไม่ใช่คุณครูนะคะ
คราวนี้พ่อของเด็กและญาติญาติเนี่ยรู้ก็โอ้โหไม่พอใจเลยค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักข่าวนะคะบอกว่าน้องเนี่ยอยู่โรงเรียนประจำ
ครับ อืม น้องถูกลงโทษเย็นวันพฤหัส พอวันศุกร์น้องกลับมาบ้าน
ไม่พูดไม่จามีอาการเศร้าซึมคุณพ่อเห็นว่าผิดปกติ
ผิดสังเกตก็เลยถามถามจนรู้ว่าความจริงก็คือลูกเนี่ย
ถูกทำโทษให้ลุกนั่งสามร้อยที จนมีอาการปัสสาวะไม่ออก โอ้โห
ผู้ปกครองก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลนะคะหมอบอกว่าน้องเนี่ยมีอาการไต
และตับวายเฉียบพลันต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง
เพื่อดูอาการก่อนแล้วตอนนี้น้องก็คือเดินไม่ได้อะ ฟังแล้วน่ากลัวนะ
มันไม่น่าเชื่อว่าลุกนั่งจะทำให้เกิดอาการขนาดนี้เดี๋ยวเป็นเพราะอะไร
เรามีข้อมูลให้ตอนท้ายคุณผู้ชม ตามดูให้ดีนะคะส่วนสาเหตุทำไมน้องต้องถูกลงโทษหนักขนาดนี้ ครับ
น้องน่ะบอกว่ามีนักเรียนคนหนึ่งที่เปิดน้ำก๊อกแล้วไม่ยอมปิด เออ
แล้วก็ไม่มีคนไหนรับผิดว่าตัวเองเป็นคนทำ ผู้คุมหอพักเลยก็สั่งทำโทษทั้งหมดทุกคนตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสามอะ ก็เลย โอ้
พ่อบอกยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ มีเด็กนักเรียนเปิดก๊อกน้ำไม่ปิด
ถ้าเห็นนั้น แล้วก็โดนทำโทษลูกนั่ง สามร้อยยศ
กี่คนนะวันนั้น ปหนึ่งถึงปสามเห็นสภาพรู้แล้ว น้ำตาไหล
บอกไม่ถูก ต้องฝาก ถึง กระทรวงศึกษาธิการ ช่วยพัฒนาการศึกษา
บุคลากรของครูหรือว่า เกี่ยวกับ ดูแลเด็กพี่เลี้ยงอะไร
แต่ไม่มีอะไรนะ ให้ดีกว่านี้
อืมก็เป็นคำขอร้องจากคุณพ่อนะคะครับ
พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วค่ะแม่ของน้องเนี่ยก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.รือเสาะ
ทางตำรวจก็เรียกตัวผู้คุมหอพักที่สั่งลงโทษเด็กเนี่ยมาสอบสวน
แล้วพอเรียกมาปุ๊บบอกเลยว่าให้ลองลุกนั่งซิ
เอาสักยี่สิบครั้งก็พอเหมือนที่สั่งลงโทษเด็ก เออ
คุณเชื่อไหมว่าผู้คุมหอพักทำได้แค่ห้าครั้งเท่านั้น
เอาจริงไอ้ลุกนั่งลุกนั่งเนี่ยนะ
ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยทำแค่ครั้งสองครั้ง
หัวเข่าก็จะพังแล้ว แล้วมันจะปวดกล้ามเนื้อต้นขามากอะ
ใช่เนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่หนักนะคะอืม
ทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าจะรอให้เด็กอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะร่วมสอบปากคำกับสหวิชาชีพ
แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อไปว่ากันไปตามกฎตามกฎระเบียบเนี่ยนะคะ
ครับส่วนทางด้านผู้บริหารการศึกษาระดับสูงในพื้นที่ค่ะ
ก็พาผู้ดูแลหอพักนักเรียนชายมาเยี่ยมอาการของน้อง
รวมทั้งขอโทษผู้ปกครองด้วย อืม
แล้วก็ย้ำว่าทางโรงเรียนจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการรักษาทั้งหมด
ขณะเดียวกันผอโรงเรียนก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนผู้ดูแลหอพักนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะมีมาตรการลงโทษไปตามลำดับด้วย อืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทีนี้อย่างที่ที่ฉันบอกไปว่า
แล้วมันเกิดได้ยังไงลุกนั่งสามร้อยทีเนี่ยแล้วเป็นไตวายตับวาย
คุณหมอนะคะคือนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือหมอหมู
ครับ ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ให้ข้อมูลว่ากรณีการลงโทษเด็กหนักเกินไปโดยการให้ออกกำลังกายหนัก
ครับ มันเกิดขึ้นได้เพราะจะเกิดภาวะกล้ามเนื้อสลาย อืม
กล้ามเนื้อสลายปุ๊บมันจะปล่อยสารที่อยู่ในเซลล์เข้าสู่กระแสเลือด
แล้วเหมือนทำให้ตับและไตทำงานหนัก
ก็เลยเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน ก็เหมือนกับว่าการออกกำลังกาย
หรือใช้แรงมากจนเกินไปจนร่างกายมันไม่ไหวถ้าอธิบายแบบชาวบ้านนะนะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณชนะซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่ผ่านมา
เออกับนักศึกษาวิชาทหาร อืม

ก็มีนักศึกษาวิชาทหารมีอาการแบบน้องเนี่ยเหมือนกัน
คนเก่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าเมียเก่าเขามีลูกด้วยกันไง

แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันแบบนี้ครับ

ต้นพร้อม มันมาก่อนกูแล้วไง กูกู

มีลูกทำไมอะ แค่มีลูกก็กลับไปยุ่งกับมัน ฮะ มึงไม่เคยว่ากูรักมึงเลยใช่ไหมต้น ทำไมอะ
กูเจ็บเป็นเหมือนกัน

นี่กันจีทำไม กูดีมึงมาตลอด พี่เมียงลงมาดิ กูอยากเจอหน้า เก่ง ลงมาดิคนเก่ง

คนในคลิปน้ำเองค่ะ มีคนถ่ายได้แล้วเขาส่งมาให้
วันนั้นไม่คิดว่าจะเจอ น้ำพยายามลืมอยู่ที่เจ็บที่สุด
คือเรากำลังจะแต่งงานเดือนเก้านี้ค่ะ
น้ำจะสู้นะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ได้เห็นกันไปบ้างแล้วนะอธิบายความเพิ่มเติมแบบนี้และที่สำคัญต้อง
ความทั้งสองข้างและเหตุการณ์ที่เห็นอยู่เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ
สุดท้ายมันจะเป็นคดีความทางกฎหมายกันไป
คลิปที่เห็นเนี่ยเป็นคลิปเมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
เหตุมันเกิดในวันนั้นก็จะมีนางสาวดารินีหรือน้ำฝน
ที่เธอเรียกตัวเองว่าน้ำน้ำน้ำน่ะเรียกสั้นนะคุณน้ำ
บอกว่าตอนนั้นเธอน่ะตามไปดูสามีให้เห็นกับตาเลยว่า
มีคนมาบอกไงผู้หวังดีบอกว่านายต้นสามีของเธอที่อยู่ด้วยกันมาสามปี
แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย พาผู้หญิงคนอื่นมานั่งรถไปทำงานด้วย
พอตามไปเจอก็เลยมีปากเสียงด่าทอกันแบบนี้
แล้วตามคลิปที่เห็นถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
ภายหลังเธอก็โพสต์คลิปแล้วก็มีร้องไห้ด้วยท้ายคลิปคุณเห็นไหม
บอกว่าขอบคุณคนที่มาให้กำลังใจ
แล้วก็การเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกว่าเธอเสียใจจริง
เพราะว่ากำลังจะเป็นเจ้าสาวก็คือกำลังจะแต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยา
แบบถูกต้องตามกฎหมาย
อีกไม่กี่เดือนจะแต่งแล้วอะค่ะ
ลังจะแต่งงานกันนะ มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำใจลำบากเหมือนกันนะ
คุณน้ำฝนนะครับก็ไปตรวจร่างกายก่อนที่โรงพยาบาล
เนื้อซี่โครงหักเลยนะเพราะว่าถูกตัวสามีเนี่ยจับเวียงฮะ
คุณน้ำฝนยังเล่าอีกว่านายต้นสามีของเธอเนี่ยนะ
นายต้นเนี่ยเคยมีเมียมาแล้วสองคนคนแรกเนี่ยอยู่กินกับนางสาวกวาง
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบสามปีจากนั้นเลิกลากันมา
แล้วไปแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับนางสาวปูมีลูกชายด้วยกันสองคน
มีเมียมาแล้วสองคนนะ มีลูกสาม
แล้วเลิกกับนางสาวปูแล้วหย่ากันเรียบร้อย
แล้วถึงมาอยู่กับเธอก็คือคุณน้ำฝนเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อยู่ด้วยกันมากับคุณน้ำฝนเนี่ยยังไม่มีลูกด้วยกันนะ
แต่เธอเองตัวน้ำฝนเนี่ยก็ยอมรับว่าเธอก็มีลูกติดมาสี่คน
แต่เรื่องนั้นคงไม่ใช่เรื่องสำคัญกับคนสองคนเขาจะอยู่ด้วยกันนี่
รักกันก็ว่ากันไป อะแต่ก่อนที่จะเป็นไปตามเหตุการณ์ในคลิป
ตัวคุณน้ำฝนจับได้ว่าสามีในต้นเนี่ยนะฮะไปอยู่กับนางสาวกวางซึ่งเป็นภรรยาเก่า
แล้วเหมือนกับว่ามีการโพสต์ว่าอยู่ด้วยกันเป็นหลักฐานเธอบอกอย่างนี้นั้นมันเป็นภาพที่ว่า
คุณต้นไปซบไหล่เมียเก่าเธอเห็นแบบนั้นในเฟซบุ๊กเธอบอกว่าเธอทนไม่ได้จริง
ไหนบอกว่าไม่มีอะไรกันแล้วไปโพสต์อะไรกันลักษณะแบบนั้นน่ะ
มันจะไม่ไม่คิดกันได้ยังไงแล้วยิ่งเป็นผัวเก่าเมียเก่ากันอะ
ถ่านไฟเก่าไงแล้วเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเคยถูกสามีทำร้ายมาแล้ว
แต่คราวนั้นก็ให้อภัยเพราะรักแต่คราวนี้ไม่ไหวจริง
เรื่องที่เกิดขึ้นนะคุณพ่อของคุณน้ำฝนบอกว่าโกรธหนักมากแบบนี้
ให้อภัยไม่ได้เบื้องต้นเผาเลยเผาเผาใครคะ
เผาเสื้อผ้าของต้น เรียกได้ว่าโกรธมาก
แล้วเนี่ยเธอบอกว่าช่วงที่ไปเจอภาพบาดตาบาดใจที่เมียเก่าของตน
มาอยู่กับคุณต้นบอกว่าไม่ได้มีอะไรกันเนี่ยที่ไปด้วยกันบอกว่าทำหน้าที่
พ่อแม่ของลูกตัวเธอเองคุณน้ำฝนบอกไม่เชื่อเพราะมีหลักฐานต่าง

อย่างนั้นนอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงระหว่างเธอกับนายต้นที่เธอน่ะ
คุณน้ำฝนนะโทรไปถามความชัดเจนเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งนายต้นยืนยันว่าที่ไปเจอกับเมียเก่านางสาวกวางน่ะแค่ทำหน้าที่พ่อ
และที่ต้องไปค้างบ้านเมียเก่าเพราะว่าอดีตแม่ยายเป็นห่วง
ไม่อยากให้กลับดึกตอนนั้นมันดึกแล้วเอาไปลองฟังเสียงช่วงนั้นหน่อยฮะ เจ้ากวางก็โทรมาเออ มาหาลูกได้ไหมเออได้โอเคเดี๋ยวพี่ไปหาก็นั่นแหละ แต่ไม่ได้ไปก็จะบอกเออไม่ได้เจอนานแล้วไปหาสักหน่อย
มีคนเอาไปลงทุกอย่างแล้วเอาคลิปที่เธอวางไปหอมแก้มกันในคลิปอะมาลง

สำหรับหาเป็น พ่อของลูกแค่นั้นแหละมันไม่กูมันก็จะไปได้ไงไง คิดหน่อย เถอะแล้ว เนี่ยก็คืนนั้นมันเป็นคนพูดเองว่า มันว่าเธอไปมันเอง อะเนี่ย
คุยกันในลักษณะอย่างนี้คุณต้นเขาก็พยายามอธิบายไง
แต่ตัวคุณภรรยาเขาก็ดูแล้วไม่เชื่อเนาะ
ในต้นนะฮะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ย
น้ำฝนเข้าใจผิดฟังฉันฟังฉันฟังต้นบ้าง
เขาบอกว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยที่เขาต้องไปอยู่กับเมียเก่าเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไปหาลูกเฉยไปทำหน้าที่พ่อ
เรื่องของการไปเจอเมียเก่าก็คือคุณกวางบนรถด้วยกันเนี่ย
ก็แค่ คุณกวางขอติดรถมาทำเกี่ยวกับธุระในเรื่องของทำเลขายของ
รวมทั้งเรื่องที่โกดังที่แบบว่ายังค้างคาอะไรกันอยู่
ไม่ได้มีอะไรกันจริงแต่จากนี้ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำความเข้าใจกับคุณน้ำฝนอีกที
บอกว่าใจเย็นฟังต้นบ้างลักษณะแบบนี้เอางี้ละกัน
ไม่ว่าจะยังไงซะถ้าเกิดว่ายังรักกันในสามี
ในฐานะสามีภรรยาค่อยพูดค่อยจากันดีกว่า
แล้วเรื่องอารมณ์ถ้ามันมีเรื่องนั้นหรือว่าอารมณ์โมโห

พูดในฐานะที่ว่าเราก็เป็นห่วงนะ
ใช่เอาไม่ว่าจะเป็นยังไง

คราวนี้เราไปเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันบ้าง
คือภรรยาเนี่ยคงโมโหสามีมาก
ที่เมาหัวราน้ำมาอยู่ที่บ้าน

เมียก็เลยจัดให้เอาไปทั้งขวดเลยค่ะ
โอ้ย
เอาไปเลยอยากดื่มนักใช่ไหม

เอาเปิดให้ทั้งขวด
ทั้งแบนเลย มันเสีย เสียดาย เออหมดเลยเนี่ย เสียอะไร เสียดายที่ไม่ได้ดื่มอะเนาะ เออเอ้ามันโมโหอะนะคะคือคุณสามีเนี่ยไปดื่มข้างนอกบ้านมาแล้ว
นะแล้วกลับมายังจะมาขอเมียดื่มอีกคุณเมียก็โมโหไงโมโหสุดก็เลยเอาล่ะ
ชดซะเลยชอบดื่มนักดีใช่ไหมอาบมันไปด้วยซะเลย
สนใจดูเยอะมากอะเราก็เลยไปถามกับคุณสุดารัฐหรือคุณบีนะคะ
คุณบีเนี่ยเป็นภรรยาพอตอนไปคุยด้วยแหมเล่าอย่างอารมณ์ดี
ผิดกับวันนั้นที่ดูฉุนเฉียว
เธอเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอยอมรับว่าเธอโมโหจริง
เพราะสามีก็คือคุณสุเนธเนี่ยเพิ่งกลับมาจากดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน
แล้วสภาพตอนนั้นโอ้โหเมาสุดไปเลยแต่ก็ยังอยากจะดื่มอีก
เธอก็เลยเอางั้นจัดให้เลยหนึ่งขวดเต็มนะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณคุณสุเนธหรือคุณแจ๊คอีกทีหนึ่ง
ถามซิโกรธไหมโกรธเมียหรือเปล่าที่เมียทำแบบนั้น
คุณสุเนธหรือคุณแจ๊คบอกนะคะว่าไม่โกรธ ไม่โกรธหรอก ไม่โกรธนะ
เพราะว่าถ้าโกรธนะเดี๋ยวอาจจะโดนเอาคืนมากกว่านี้
โอ้คุณคิดถูกแล้ว เออ
แล้วคุณดูคลิปคลิปให้สัมภาษณ์ระหว่างสองคน
โควิดให้ดูเลยโอ้โหแค่แบนเดียว

คือทั้งคู่ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันว่า
ไปฟังเสียงกันค่ะ เพิ่งกลับเพิ่งกลับไปกินจากบ้านบ้านเพื่อนมา
เมาจนหน้าซีดเลยแล้วเราก็บอกให้เขาหยุดเขาก็ไม่ยอมหยุดนะ
หยิบเหล้าในห้องมาเทเพราะว่าโมโหมากเขาไม่ยอมหยุดเมาแบบมากเลยอะ

ไม่ค่อยทะเลาะกัน ไม่ค่อยทะเลาะกันเลย
มีครั้งเนี้ยแบบ โหแสบแสบหน้าแสบตาไปหมดแล้ว

กดด้วยเมาด้วยครับ
แต่ไม่ได้เลยครับยืนตรงตัวไม่อยู่แล้ว
ก็ต้องลดลดหน่อยครับเชื่อเชื่อเมียจะได้ดีครับ ชอบไหม ท้าย

จะได้ดี เออ นะเขารักกันเพราะว่าตอนที่ส่างเมาแล้วเอาคลิปมาดูยังนั่ง เอ อ
ขำกันอยู่เลย เธอก็เมาจัดฉันก็โมโหสุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้าย
เป็นผมโดนแบบนี้ผมนี่ลุกเลย ลุกไปเลีย โอ้ยลุกไปมีเรื่อง
เหล้าที่พื้น เสียดาย ครับ โอ้ เก็บกวาดทำความสะอาด เป็นสามีที่ดี จากเรื่องโดนเหล้าเทราดหัวแล้วคุณผู้ชม

เพราะว่าสาวคนนี้เขาโดนลุงหื่นครับ

แต่ว่าโชคดีนะมีพลเมืองดีนะฮะเขาจับโป๊ะได้
แอบถ่ายคุณลุงท่านนี้กลับไปฮะ
เนี่ยครับโอ้โห
คุณจูด้งมันเหมือนเป็นการแอบถ่ายซ้อนแอบถ่ายอีกทีใช่ไหม
ใช่ฮะเหมือนกล้องซ้อนกล้องอะไรประมาณนั้นนะฮะ
นี่คือพลเมืองดีเนี่ยเขาถ่ายไว้นะครับที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะก็ลักษณะเนี่ยเหมือนกับชายวัยกลางคนเนี่ย
เขากำลังยกมือถือมาแต่ไม่ได้เล่นติ๊กต๊อกเล่นอะไรนะ
ถ้าซูมไปใกล้ถ้าดูดีคุณผู้ชมเขาแอบถ่ายสาวอยู่นะฮะ
เนี่ยฮะเขาก็เลยเอาคลิปนี้นะมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กแล้วก็เตือนภัยนะครับ
คุณจูด้งดูพฤติกรรมเขาไปนะตอนแรกคุณเห็นไหมตอนที่เขาถ่ายนะ

โหแชะแชะแชะแชะรัวเลยแบบนี้เลยนะครับทั้งรูปทั้งวิดีโอ
หญิงอายุ ยี่สิบ ปีที่ถูกแอบถ่ายก็ให้ข้อมูลว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นประมาณบ่ายสองของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
คือเขาก็ไปกินกาแฟกับเพื่อนนะฮะที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง
แถวแยกป้อมชมพูตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ซึ่งระหว่างที่เธอเนี่ยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์เพื่อสั่งกาแฟฮะ
ซึ่งก็สังเกตเห็นชายคนดังกล่าวอายุประมาณน่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะ

เนี่ยก็นั่งอยู่บริเวณทางเข้าร้านนะครับก็ทำท่าแปลก
ลกๆแต่ตอนนั้นน่ะเธอไม่ได้เอะใจอะไรนะฮะก็ถ่ายรูปกับเพื่อนในร้านปกติ
แต่อยู่ครับมีลูกค้ารายหนึ่งเขานำคลิปวิดีโอเอามาให้ดู
พร้อมกับบอกว่ามีคนแอบถ่ายเธอในขณะอยู่ที่ร้าน

แล้วบอกว่าทั้งถ่ายรูปแล้วก็วีดีโอด้วยนะแล้วก็ซูมถ่ายไปที่ใต้กระโปรงของเธอด้วย
เออแบบอนาจารย์เลยนะ
เนี่ยแต่พี่คนที่ตั้งกล้องถ่ายชายคนดังกล่าวที่ได้บันทึกภาพไปไว้บางส่วนเท่านั้นนะครับ
พอได้ยินอย่างนี้เขาก็ตกใจมากกับพฤติกรรมชายคนนี้นะฮะ

แล้วก็จะดำเนินการขอกล้องวงจรปิดจากร้านกาแฟดังกล่าว
เพื่อดำเนินคดีกับชายคนที่แอบถ่ายคนนี้ด้วยนะครับ
เนี่ยขณะที่ทางร้านกาแฟร้านนี้ฮะก็

ติดต่อพูดคุยไปยังฝ่ายผู้เสียหายแล้วก็ประสานงาน
ในส่วนที่พอจะช่วยเหลือให้ได้

ไม่สนับสนุนการคุกคามทางเพศในทุกกรณี

เดี๋ยวจะพยายามช่วยสอดส่องดูแล
ระมัดระวังเป็นหูเป็นตาให้ลูกค้าอย่างดีที่สุดนะครับ

มาดูเรื่องของการฝึกเรียนฝึกเขียนกันหน่อย
สมัยเด็กเราต้องมีวิชาฝึกเขียนจดหมายราชการ
จดหมายราชการจะต้องมีตราครุฑ
เป็นวิชาที่สอบตกประจำเลย

ลงท้ายปลคิดถึงนะจ๊ะ

ไปดูน้องกลุ่มนี้เขาจะเขียนจดหมายราชการจะต้องมีตราครุฑ
แล้วตราคุดเป็นแบบไหนบ้างไปดูค่ะ
นี่ไงก็ก็มีตาคุดแล้วไง มีตราครุฑแต่ว่า
ว่า ครุฑแต่ละคนที่เขียนมาลักษณะรูปร่างรูปทรงแตกต่าง
กันไป ก็ก็จัดให้แล้วก็เป็นครุฑแล้ว
นี่ไง ก็ใช่แต่แบบว่า
มันก็ดูแปลกดีมันก็ขำด้วยเห็นไหมบางคนเนี่ยบอก
ว่ามันไม่เหมือนครุฑนะบางคนแซวแซวไปต่างนานาแล้ว
แต่จินตนาการ เออก็จริงอะก็ เอาก็แล้วแต่จินตนาการของเด็ก
ริงคือคุณครูก็อยากจะให้เด็กเนี่ยได้ฝึกเขียนจดหมายราชการให้ถูก
ต้องเผื่อบางคนโตไปทำงานในส่วนราช
การจะได้เข้าใจถูกไหมคะ ซึ่งโตไป
แล้วเนี่ยถ้าจะเขียนจดหมายราชการเนี่ยเขาก็จะมีตราให้อยู่แล้ว
สัญลักษณ์มันไม่จำเป็นต้องไปวาดไปเขียนเองถูกไหม แต่นี่คุณครูก็คงคิดว่าแบบเออให้เด็กๆจินตนาการดูเราไม่ได้มีตราครุฑได้ทำ จินตนาการของเด็กๆ
ให้ลองเขียนในกระดาษที่แบบว่าคุณครูแจกให้ เออเอาเป็นตัวอย่างมาแล้วก็วาดตามไปนะคะคือเชื่อเลย

เหมือนต้นฉบับมากที่สุดเขียนรายละเอียดลงไปในแต่ละส่วนว่าจะเป็นหัว

กันไป เออคือชาวเน็ตบางคนแซว ดูเด็กเขาตั้งใจนะ

วาดรูปครุฑสามสิบนาที ไม่รู้ว่าวิชาภาษาไทยหรือวิชาศิลปะกันแน่เออบางคนก็อะแซว
ในเรื่องของผลงานการวาดรูปแต่จริงแล้ว
ในเรื่องของตราครุฑมันมีข้อมูลมีรายละเอียดนะ ครับ
ครุฑเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบด้วยกันนะก็คือครุฑที่เท้า
ตั้งหรือครุฑดุลเนี่ยเป็นครุฑที่ใช้ในส่วนพระม
หากษัตริย์ อีกแบบหนึ่งจะเห็นบ่อยก็คือครุฑเท้าเหยียดตรงลักษณะเหมือนที่น้องเขาว่า
นี่แหละเป็นครุฑที่ใช้ในหนังสือราชการ ซึ่งจะแตกต่างกันนะ
กันไปเท้าต่างกันตรงเท้านะคะส่วนการใช้ครุฑในหนังสือราชการภายนอกจะเป็นขนาดใหญ่สามเซนติเมตร
ถ้าเป็นหนังสือภายในหรือบันทึกข้อความเนี่ยขนาดจะย่อมลงมาหน่อยคือ หนึ่งจุดห้า เซน เออ โอ้
แต่ก็เอาล่ะเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยกันไปส่วนเรื่องของการฝึกเขียนจดหมายตรงนี้ก็
เป็นความรู้ติดตัวของน้องต่อไปอาจจะได้ใช้ก็ได้ค่ะ

สำหรับคนที่เขารับปริญญา

กันรักกันจริงต้องอย่างนี้ นี่ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ามันมากกว่างานรับปริญญาจริงๆก็คือการจ้างแตรวง

ฉลองความสำเร็จให้กับบัณฑิตสาวคนนี้

ถามว่าน้องโยเป็นใคร ค่ะ

อาโยกิไหม รู้ อาโยกิ

กิเอ่อรู้จักแต่โกกิ
ครับเฮ้ยใจเย็นคุณจูด้งเอาดีๆเอาดีๆเอาดี เป็นเป็นนักร้อง

ผมไม่ได้ตามแต่ผมตามข่าวเธอ

ดูสิคนมาให้กำลังใจเยอะแยะมีทั้งเพื่อนทั้งแฟนคลับนะ
บรรยากาศโอ้โหชื่นมื้นชื่นมื้นจริง

หมายถึงว่ามีแฟนคลับเหมือนเป็นดาราคนหนึ่ง
แต่จริงน้องเขาก็สวยสวยเป็นดาราได้เลย
เป็นดาราเลย แต่จริงน้องอย่าเพิ่งกดทุกวันนะถ้าเกิดพวกพี่ไม่ได้ดู
บางทีแบบมันมีอะไรให้ดูเยอะมากเลยนะ
เอาผมว่านะไปดูเพิ่มเติมต่อกันเลยดีกว่า
น่าดูน่าดู จริงๆไปดูกันได้ดิฉันตามตอนนี้เลย
เค ไอ ไปตามดิรออะไร

สองแสนกว่านี่ไงคลิปรับปริญญาล้านจุดหนึ่งล้านหนึ่งล้านเก้าแสนวิว

สวยมากเลยครับยินดีด้วยนะครับ
ติ๊กต๊อกดิฉันนะ ติ๊กต๊อกดิฉัน

คุณชนะเขาไปคอมเมนต์ให้เรียบร้อย
แต่ว่าพี่เองก็อยากจะติดตามผลงานน้อง

ขอบคุณมากเลย
น้องคงงอะชิสาเป็นผู้หญิงทำไมพูดครับ

คุณจะร้อยมันขึ้นอยากใหญ่เหรอคะแบบ เอาเอา เอาเอาเอาก็

นี่คือความสนุกสนานเป็นแค่บางช่วงบางตอนจริงของงานรับปริญญาก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต

ใช่ครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยว่าเวลาจบการศึกษาก็จะมีการแบบนี้แหละ
มันทำให้เราพอนึกย้อนวัยกลับไปเรามีบรรยากาศแบบนี้เนาะ ถูก ใช่ครับ
สำคัญในชีวิตนะคะไปดูเรื่องราวของคุณยายไหมคะ
คุณยายคนนี้บอกเลยเป็นยายสายซิ่ง

อ่า
เนี่ยถลายลงมาเลยค่ะ

คุณเป็นห่วงราวสะพานเหรอคะ
ใจคอไม่ค่อยดียาย

จุดศักระรอยพระพุทธบาทนะคะ
ต้องขึ้นบันไดไปถึง สามพันเจ็ดร้อย

พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น คุณจินตนาการดูเอาว่ามันสูงแค่ไหน
ตอนขึ้นยายคงใช้พลังงานกับการขึ้นไปเยอะแล้ว

ตอนลงขอถลายลงมันซะเลย

ยายบอกเอาวิธีนี้ดีกว่ามันเร็วดี

ใช้กระสอบมาวางครอบบริเวณราวสะพาน

ชื่นชมในความแข็งแรงนะ ความกล้าหารด้วย
อย่างน้อยก็ขึ้นไปได้อะ ใช่ไหมแต่ตอนลงก็ค่อยลงลูกหลานคอยประคองนะครับ ใช่
ไงลงไปแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวทำเล่นๆขำๆเนาะ
ส่วนใครนะอยากจะขึ้นไปสักการะพระพุทธบาทนะคะ
ก็เขาเปิดให้ขึ้นไปได้นะคะถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
ต้องรีบนะ จ้าเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปแล้วอุ้ยสวยงาม
ต้องรักษาสุขภาพกันหน่อยเนอะต้องมีแรงเพื่อจะเดินขึ้นไปให้ได้
อยากไปอยากไปบันไดกี่ขั้นนะ
เก้าสิบขั้น นิดเดียว

ขั้น โอ้โห ขึ้นสองขั้นก็ไม่ไหวแล้ว

ครับผมคุณผู้ชมข่าวต่อไปบอกเลยว่าข่าวนี้
มีคำตอบของเกมที่เราถามไปเมื่อต้นรายการ
เพราะฉะนั้นต้องฟังให้ดีเลยครับเพราะว่าข่าวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกิน
กินข้าวต้มร้อนอยู่ที่ไหนเดี๋ยวติดตามในช่วง

นี่ครับพามากันที่ร้านนี้เลยครับ

โอทีนี่เป็นอีกหนึ่งร้านข้าวต้มเก่าแก่ยอดนิยมของชาวดอนเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ ยอด
เพราะว่าร้านนี้ครับคุณผู้ชมมีเมนูอาหารของเขาเนี่ยเยอะมากจริง
น่ากินทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ผัดผักบุ้งไฟแดง
นี่แล้วก็หอยลายผัดพริกเผาเผ็ดร้อนกันไปเลยนะฮะ

แต่สิ่งหนึ่งที่ร้านนี้ไม่เหมือนข้าวต้มร้านไหน
นั่นก็คือตัวของข้าวต้มนะฮะถ้าสังเกตดีนี่
จะเห็นว่าข้าวต้มของร้านนี้เป็นสีอะไรเดี๋ยวดู

เออที่สีเขียวคุณชนะคุณชิสาเพราะว่าเขาใส่ใบเตยลงไปต้ม

หอมเป็นการต้มข้าวต้มแบบใส่ใบเตยมันจะหอมไง
ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน โอ้แต่แต่
แต่เป็นใบเตยแบบก้านยาวนะไม่ใช่แบบแฉกนะ

เออไปคิดเอาเองแล้วกัน

เราจะได้กลิ่นหอมของใบเตยนะครับ
แต่ว่าสำหรับใครที่อยากลองไปทาน
เอ๊ะคุณผู้ชมนี่ฟังให้ดีนะ

ไปกันที่ร้านข้าวต้มโอทีแถวไหนอะ
แขวงดอนเมืองเขตดอนเมือง
รุงเทพนั่นเองครับ สงประภานะครับนี่ ย้ำตรงนี้นะว่าอยู่แถวย่าน
คุณผู้ชมครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หก หก หนึ่ง สาม สอง หก นะครับ
สงประภาแขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพนะครับ อะ
ก็ตอบกันมาให้ถูกแล้วกันนะ เราถามไปว่าข้าวต้มโอทีอยู่แถวไหนถูกไหม ค่ะ
ก็ตอบละเอียดที่สุดก็ได้ที่สุด เออแล้วอย่าลืม ก็ตามนั้นแล้วกันนะ
เดี๋ยวทีมงานเขาจะเป็นคนตัดสินและคนเช็คดูว่าใครตอบมาได้เร็ว
และถูกต้องที่สุดนะครับอย่าลืมแฮสแท็กหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกจากแสงออกปากด้วยนะครับ

เรื่องของหลอดเลือดในสมองโป่งพองมันถึงขั้นแตกได้เหรอ
โอ้มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ไปติดตามกันหน่อยนะฮะ

เรานั่งดูทีวีอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วดูข่าวเครียดบางทีมีโอกาสหรือเปล่า
กับโรคหลอดเลือดโป่งพองในสมอง
หรือว่าหลอดเลือดสมองที่มีการโป่งพองจากผนังผิดปกติ
เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจากแรงดันในหลอดเลือด
กระทบกับบริเวณผนังหลอดเลือดที่มันอ่อนแอ
จนเกิดการดันทำให้ผนังนั้นมันโป่งพองมากขึ้น
ยิ่งถ้ามันดันมากแรงมากขึ้น
ผนังที่บริเวณนั้นจะยิ่งโป่งพองมากขึ้น
แล้วมันอาจจะทำให้หลอดเลือดในสมองแตกได้นะ

อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนั้นคือบางคนอะ
ผมเคยได้ยินนะแล้วผมเคยเห็นในหลายเคส

ถ้าไม่ถึงตายก็ถึงขั้นเอามาพึกเอามาพาดนะ
แล้วต้องใช้เวลานานมากกว่าจะกลับมา
ซึ่งพอกลับมาได้ก็ไม่ปกติเหมือนเดิม
เอาไปดูปัจจัยหน่อยปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเหล่านี้
ก็คือความดันโลหิตสูง

ถามว่าทำไมไขมันในเลือดสูงมีผลขนาดนั้น

แล้วคุณลองนึกภาพเส้นเลือดมันก็คือเหมือนหลอด

แล้วถ้าเกิดว่ามันยิ่งมีการอุดตันมากขึ้น

มันก็ทำให้เลือดโป่งพองแตกได้
นอกเหนือจากนี้ยังมีการติดเชื้อในหลอดเลือด
การสูบบุรีการดื่มแอลกอฮอล์จด

ปวดศีรษะปวดหัวฉับพลัน
คลื่นไส้อาเจียนปวดตึงต้นคอ

ไม่ใช่ประเภทว่าดื่มไปยังไงก็ไม่เมานะ มันปวดจนคอแข็งอะหัน ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ได้อะนอกจากนั้นหนักเลยนะหมดสติชักเกร็งเลย
ครับโรคนี้มันจะมีความรุนแรงและอันตรายมาก

คนบอกโอ้โหเริ่มปวดคอ

เป็นไปได้ก็ออกกำลังกายเป็นประจำ

แล้วที่สำคัญเป็นไปได้ปีหนึ่งก็ควรไปตรวจเช็ค

เขาดูหน่อยว่าเรามีภาวะเสี่ยงจะเป็นโรคอะไรบ้างครับ

ถ้าคุยธรรมดาเนี่ยมันคงไม่ถึงใจ

สกิดยิ้ม

ไม่คบ มีเพื่อนคบก็บุญแล้ว มีเพื่อนคบก็บุญแล้วไอ้ เดี๋ยวนะครับ คำคมไม่เท่าไหร่

เอ้ย ไอ้เพื่อนซี อ๋อ
เอ อ เออหรือว่าจะใช่นะ แบบนี้หรือ เปล่า

กับคำคมอะไรแบบนี้ผมว่าหลานน่าจะทำให้หรือเปล่า
ใช่ที่เห็นคุณยายเป็นอย่างนี้

โอ้โหแล้วคำคมแต่ละอันฟังแล้วก็เจ็บจี๊ดเลย
โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายเนี่ยฮะ
วันนี้ดิฉันได้คำคมไปเล่นแล้ว นะ
เนื้อคู่ยังไม่พบแต่มีเพื่อนคบก็บุญแล้ว

ใช่ครับคุณผู้ชมเคยใช้เครื่องปิ้งขนมปังไหม
เคย เออเคยไหมฮะ อ้าวไม่ใช่อะไร

แต่ว่าถ้าใครไม่เคยเดี๋ยวพาไปดูเครื่องปิ้งขนมปังนี้
บอกเลยว่าอุ๊ยน่ากลัวจริงเลยล่ะครับ

เดี๋ยวก่อนไหนขนมปังอยู่ไหน
นั่นเลยครับคุณชนะเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะสักพัก
ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม ยังไม่ มา เออเอายัง ยังยังยังยัง
ใจเย็น รอแป๊บนึง ให้มันปิ้งก่อน โอ้โหมันนานจังเลย กว่าจะสุก

มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวสักพักก็เด้งออกมา นี่โอ้ย

มันแรงไป มันเด้งแรงไป
เพราะปกติเวลามันเด้งขึ้นมาไอ้ตัวขนมปังมันก็จะยังคาอยู่ที่เครื่องถูกไหม

แล้วเราก็จะหยิบมันออกมาแล้วก็ปาดนงปาดเนย

แต่เนี่ยเด้งออกมาจากเครื่องปิ้งเลย

ล่าสุดทีมข่าวของเราไปดูว่าไอ้ทัวร์แบบนี้

หรือไม่มีเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว เป็นข่าว
เป็นข่าวทั่วประเทศจริงหลายคนติดตามข่าวสารนี้
เรื่องของการนำทัวร์จีน
มาแบบที่ว่ามีรถตำรวจนำ

โอ้โหไปดูความคืบหน้าในเรื่องนี้หน่อยนะครับ

ทางภาครัฐเขาบอกว่าตรวจสอบแล้วมันไม่มีนี่นะ

เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจ

แต่คราวนี้เขามาโพสต์เรื่องของการรีวิวเลยนะ
รีวิวการซื้อบริการ

เว็บไซต์ออนไลน์ยักษ์ใหญ่ของทางจีนเขา

เข้าไปพิมพ์ในช่องค้นหาคือถ้าแปลเป็นไทยจะแปลว่าเขาค้นหา
คำเกี่ยวกับคำว่าผ่านด่านรวดเร็ว
หรือคำรวมว่าบริการพาผ่านด่านรวดเร็วที่ไทย
ว่ามีบริการการให้บริการว่าผ่านด่านตมแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ครับโอ้โห เยอะเลยนะคะ
แบบนี้เลย แล้วก็มีราคาบอกกันไป
แล้วเขาบอกว่าทุกสนามบินไม่ว่าจะเป็นที่สนามบินสุวรรณภูมิดอนเมืองเชียงใหม่หรือภูเก็ต
อันนี้คือทางเว็บไซต์ของทางจีนเขานะ
แล้วเขาเอามาขึ้นให้ดูกันแบบนี้เนี่ยฮะ
เห็นเขาบอกว่าถึงขั้นว่าไม่ต้องต่อแถวไม่ต้องกรอกเอกสารไม่ต้องแสดงยอดเงินในบัญชี
แล้วเลือกทำวีซ่าออนอะไรว่าวได้
เรื่องราวแบบนี้มันเป็นยังไงเอาไปดูเพิ่มเติมกันหน่อย
ไกด์ไทยนะฮะเขาก็ออกมาบอกว่าไอ้ทัวร์ลักษณะแบบนี้
พลัสพลัสบวก เออพิเศษสุดนี่แหละ
มันมีมานานเป็นสิบปีแล้วเขาใช้ชื่อย่อว่าอนอน.
อนอนอนอแปลว่าอะไร
แปลว่าอำนวยความสะดวก
เป็นเคล็ดลับระหว่างการซื้อขายกันอย่างนี้เหรอฮะ
เขาบอกว่ามันมีราคาที่โอ้โหน่าสนใจ
บอกว่ามีสี่แบบสี่ราคา ยังไง
ผ่านผ่านไฟเขียวฉลุยเลย อะไรประมาณนั้นละมั้ง
เขาบอกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
แต่ถ้าเพิ่มมาหน่อยสัก สามพันเจ็ดร้อย จะพ่วงวีซ่าออนอาเรวอลให้
แล้วก็ถ้าหากว่าอยากแบบเท่มีรถตำรวจนำ
ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นมาอีก
เอาเฉพาะแค่นำในตัวเมืองกรุงเทพนะ
แต่ถ้าจะไปยังเมืองท่องเที่ยวอย่างพัทยาเลยเคลียร์ทางยาวหมื่นสองห้าร้อย
พี่ไก๊บอกหน่อยดิทำไมคนจีนถึงชอบอะ
เขาบอกว่ามันสะดวกดีมันเท่ดี

แล้วเนี่ยภาพโฆษณาเนี่ยรูปคุณตำรวจเลยนะ

ขนาดนั้นเลยนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลรูปที่ขึ้นเนี่ย
มันเป็นข้อมูลของทางเว็บทางฝั่งจีนเขานะ
แล้วก็ข้อมูลบางส่วนแล้วก็ไปถามพวกไกด์ที่เป็นแบบว่า
เขาดูพวกทัวร์จีนแบบเป็นประจำอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
มันก็ค่อนข้างจะสวนทางกับข่าวที่เราดูมา
กับการที่ว่าทางททเนี่ยนะฮะ

ซึ่งทางการเขาก็บอกว่าไปตรวจสอบแล้วบอกไม่มี

เดี๋ยวก็คงจะต้องดูกันต่อว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยข้อมูลมันยังไงกันแน่
เราก็เป็นสื่อกลางมีหน้าที่นำเสนอ
ทั้งข้อมูลนั้นฝั่งนั้นฝั่งนี้ว่าเอ๊ะ
ทบทวนกันดูซิว่าไอ้ทัวร์แบบนี้มันมีจริงหรือไม่
แล้วมันส่งผลกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทยด้วยไงเรื่องเรื่อง
แล้วก็ส่งผลไปถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย

เดี๋ยวเรื่องนี้คงมีรายละเอียดกันต่อนะคะ
ส่วนเรื่องนี้สิคะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่ามันเป็น
เรื่องเกี่ยวกับน้องแมวที่มาช่วยงาน
หรือมาช่วยป่วนงานกันแน่มันจะเป็นยังไง
กลับมาตามต่อแบบชัดใน

ธาตุแมวจ๋าช่วยบอกหน่อยว่า
แมวเนี่ยมันชอบล้างรถจริงหรือเปล่า
แมวที่ไหนล้างรถมันมีแต่เลียตัวเองล้างตัวเอง
ตัวนี้ตัวนี้ชอบล้างรถจริงไม่เชื่อก็ไปดูสิคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยนั่งอยู่ข้างในรถเห็นข้างนอกเขาล้างรถอยู่

ช่วยปัดช่วยถูช่วยปัดช่วยถูไปด้วย

แมวมันเป็นอย่างนี้เวลาเห็นอะไรที่แบบว่าขยับ
ขยับคุณเคยเห็นเห็นแมวขวนทีวีไหม

แล้วไม่ใช่แค่ขวดทีวี

ไหนไหนมาดูซิธาตุแมวตัวจริง
เห็นไหมตัวยาวนั่นน่ะไม่ใช่หนอนนะ

เพราะว่าทีวีมันมีภาพเคลื่อนไหว
โอ้นี่ไงนี่ไง

นี่ค่ะคนเลี้ยงแมวก็ต้องเข้าใจนะ
แต่ว่ามันก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา

เอาละครับได้เวลามาเฉลยรางวัลกันแล้วที่เรา
ที่เราถามไปเมื่อช่วงต้นรายการ
สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลคือคุณ
นี่เลยครับคุณชุมพลนั่นเองครับ

เร็วและก็ไวที่สุดนะครับ
ว่าร้านอาหารข้าวต้มโอทีเนี่ย
อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ดอนเมือง
แถวสงประพานั่นเองนะครับ
ผู้ที่ตอบถูกแล้วก็เป็นผู้โชคดีของเราในวันนี้

เมื่อรู้ตัวแล้วคุณอินบล็อกมาแสดงตัวด้วยนะ

เราจะได้ทำการจัดส่งตัวไปให้

แล้วก็อินบล็อกไปก็จะได้รู้ยืนยันตัวตนกันนะคะ
ขอบคุณทุกข้อความด้วยแล้วก็ยินดีกับคุณชุมพลด้วยค่ะ
ใช่ครับวันนี้เราขอลากันไปด้วยช้างน้อยเล่นหูลาหุบครับ

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ